มาต่อกันที่พิธีกรชื่อดังอย่างคุณวูดดี้วุฒิธรนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะออกมาเปิดใจผ่านสื่อเลยว่า
แต่งงานไปแล้วเมื่อสองปีที่ผ่านมา

บรรยากาศในงานเนี่ยก็บอกเลยว่าชื่นมื้น

ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากเพื่อนแล้วก็ครอบครัวค่ะ

สำหรับพิธีกรชื่อดังวูดดี้วุฒิธร
กับข่าวคราวงานวิวากับแฟนหนุ่มนอกวงการ
โดยเจ้าตัวเผยว่าช่วงเวลาแห่งความสุขนั้น
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทยเมื่อสองปีก่อนที่จังหวัดภูเก็ต
มกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่าย
ทั้งนี้พิธีกรหนุ่มชี้แจงว่าไม่ได้ตั้งใจจะปิดเป็นความลับ
แต่ขณะนั้นสังคมอาจจะยังไม่เปิดใจยอมรับความรักในรูปแบบของเจ้าตัว
ส่วนตอนนี้หลังมีข่าวเผยแพร่ออกไป
ตัวเองและแฟนหนุ่มรู้สึกสบายใจและมีจุดยืนมากขึ้น
เนื่องจากได้รับความยินดีจากคนใกล้ชิดรวมถึงแฟนอย่างล้นหลาม
ซึ่งอนาคตต่อจากนี้อยากใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขให้มากที่สุด
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยนิยามความรักว่าความรักคือการให้ค่ะ ไปไหนก็จะมีแต่คนแบบยินดีด้วย เรารู้สึกเขินด้วยซ้ำไปเราเรา มันมันเกิดขึ้นมาสองปีกว่าแล้ว ก็ตื่นมาก็กอดกันแล้วก็แบบมันมัน พูดที่ว่าข่าวนี้มันเป็นเรื่องดีทำให้ความรักของเรามันมันแน่นขึ้นอีก ทำให้เราสามารถจะจับมือกันได้ในที่สาธารณะโดยที่เราไม่ต้องรู้สึก
ตอนนั้นเนี่ยเราแค่มองว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทย อาจจะไม่เก็ต
ใช่ไหมฮะแล้วเราเองก็รู้สึกว่าวันนั้นเราพร้อมมาก
แล้วทำไมเราจะต้องมานั่งรอว่าสังคมจะ get หรือไม่ get

ทุกวาเลนไทน์เราก็จะกลับมาฉลองกันใหม่
ภาพที่เห็นไปที่ไปภูเก็ตจริงๆเราไปฉลองแบบฉลองความรักด้วยกัน
อนาคตยังไม่วางแผนเลยนะครับเอาปัจจุบันให้รอดก่อนครับวันนี้
เพราะว่าพูดตรงเราตื่นมาบางทีเราไม่รู้ว่าวันต่อไปจะเป็นพรุ่งนี้หรือชาติหน้า
เราก็เลยคิดว่าเอาวันนี้ให้ดีที่สุด

ก็อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ให้ให้กับครอบครัวให้กับคนที่อยู่กับคุณ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หลังตื่นมาอย่างที่บอกว่าคือพรุ่งนี้หรือชาติหน้า